ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ร้องได้ให้ล้าน เอาละ
ตลกของตลกนี่แหละชอบจริง

คุณสังตอนนี้คุณสังนะครับ

ได้ไปแล้วสองเพลงรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทอยู่ในกระเป๋า

ที่เขาให้ใช้ได้เนี่ยสามแผ่นป้ายจากหกเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลย

วันนี้เราจะมาเริ่มกันต่อในเพลงที่สามและ
เพลงที่สามนี้มีมูลค่า

มาดูกันดีกว่าว่าหนทางของพี่สังจากนี้ค่ะ

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังอินโทรเพลงที่สามกันเลยครับ

ปริ่มว่ารู้จักเพลงนี้เป็นอย่างดีมีทำท่าขึ้น

เพลงนี้ตลกจะเอาไปเล่นเป็นมุกขำกันบ่อยด้วย

เพลงที่สามจะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่น เล่น เล่น เล่น เล่น เล่น นะ เอานะ

ทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งรายการครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้

รู้จักแม้กระทั่งเจ้าของเพลง
รู้จักแม้กระทั่งปีที่เป่า

เอาละครับ
คุณสังตกลงว่าเลือก

แผ่นที่หก เลือกแล้วค่ะ เลือก อีซูซุ ดีแม็ก แผ่นที่หกค่ะคุณป๋า
ครับ แผ่นที่หกวันเกิดเมียเมียเกิดวันที่หก เมียเกิดวันที่หก

ตัวช่วยนะครับอีซูซูแผ่นที่หกนะครับของคุณสังนั่นก็คือ

โทรไปหาคนที่รู้จักครับ

ถ้าเปิดอย่างนี้แล้วโทรไปก่อนแล้วไม่โอเค

อะเพราะฉะนั้นลองก่อนไหมอะ ลองดูก่อนไหม

ก็เปิดต่อไปได้อีกแผ่นหนึ่งหรืออีกสองแผ่นก็ได้
ไม่อยากโทรแล้วเปิดต่อได้เลยก็ได้ นะครับ
อีซูซุครับ จะเลือกต่อไหมครับ
จะเป็นหนี้บุญคุณกี่ชาติผมก็ยอมครับ
อ้าวตกลงว่าจะเลือกตัวช่วยต่อหรือเปล่าครับ เลือกต่อครับ เลือก ต่อครับ เลือกต่อค่ะ มาดูกันนะครับ

เหลือหนึ่งถึงห้านะครับแผ่นไหนครับ
แผ่นที่สี่ครับ แผ่นที่สี่
อีซูซูดีแม็กนะครับแผ่นที่สี่นะครับ
ตัวช่วยของคุณสังก็คือ
ข้าม ตัวช่วยของคุณสาก็คือ ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ

ถ้าไม่พอใจแผ่นต่อไป
พอแล้ว พอแล้วนะ นึกว่าไม่พอ

หมายความว่าไม่ว่าจะอยู่ที่เพลงอะไรนะครับ

แล้วรับเงินรางวัลเพลงนั้นไปเลยนะครับ

มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

ขอบคุณอีซูซูครับ

เพลงที่สี่นี้มีมูลค่า

อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาท

สบาย แสงสุรี
โอ้โหโอ้โหมาอีกแล้ว
ไม่รู้สับขาหลอกอีกหรือเปล่าเนี่ย

ได้จริงป่ะเนี่ย หลอกอีกป่ะเนี่ย

ผมไปที่ไหนเขาคิดว่าผมเป็น

พี่เหลียวครับสวัสดีครับพี่เหลียว

ผมหวัดดีที่เขาผ่านกล้อง

ผมไม่เคยเห็นหน้าคุณแสงสุรี มาก่อน นั่นน่ะดิคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราไม่เคย แสงสุรีจะหน้าเหมือนผ

ไปไปร้องเพลงที่ไหน

คนบอกเฮ้ยแสงสุรีแสงสุรี
ไอเราปลื้มเลยคนเข้าใจผิด

เพราะว่าการเหมือนครั้งนี้มีผลต่อชีวิต
ได้ตั้งสี่หมื่นนะครับถ้าร้องเพลงนี้ได้

คุณสังครับเพลงที่สี่นะครับ
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตอนนี้เลือกได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับคุณสัง
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ

เก็บไว้ใช้เพลงหน้าถ้าหากว่าร้องไม่ได้
เอาล่ะคุณสังถ้ามั่นใจแบบนี้เราก็จะปล่อยให้คุณสังโชว์ลีลากันไปเลยดีกว่านะครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

น้องใส่เสื้อลายใช่ไล่ยิ่งนอชมยง

หลังก็โด่งคิวโค้งเหมือนวงรูปเขียว
สาวใดว่าสวย สวยก็ยังไม่ถึงครึ่งเสียว
ใส่เสื้อดอกลายสีเขียวสวยนักเชียวติดตรึงซึ้งใจ
ผมดกอกตึง ตึงตึงถึงใจจริงๆ
ปลอมแปลงแต่งเติมทุกสิ่ง
หรือว่าของจริงส

หนอซื้อให้ ขอจับดูหน่อยได้ไหม นิ่มมือหรือไม่เสื้อลายคนดี ขอจับแต่เสื้อ จะไม่ ไม่ให้จับไม่ให้จับจบก่อน ไม่ให้จับเหรอ ขอจับจะซื้ อ ใส่เสื้อดอก ลายสีเขียวด้วย
และที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณสังคิดว่าถูกต้องนะฮะ

เอาละครับมาดูกันเลยนะครับคุณสังร้องไปแล้วนะครับ
เจ้าตัวบอกว่าค่อนข้างมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณสังร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

รับรองได้ว่าถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งเสร็จเรา
เราร้องได้ตลอดรับรองได้ว่าเพลงอะไรขึ้นมาเลยค่ะ
นั้นนั้นนั้นนั้นถ้าเพลงนี้ฉันร้องผิดฉันก็อายเหมือนกันนะ
ถ้าเป็นคนอื่นดิฉันไม่กลัวค่ะ